ประธานรัฐสภาประธานสภาที่เคารพนะครับ
ตลอดจนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ วันนี้เราก็ใช้เวลามาค่อนวันมาแล้วนะครับ
ก็รับฟังหลายเรื่องมานะครับผมก็ จะถือโอกาสตอบชี้แจงในบางประเด็นก่อนนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็มีสมาชิกท่านก็ให้ผมลองหลับตาดูแล้วมันจะมืด
ผมก็หลับดูมันก็มืดจริงอะนะ แต่พอลืมตาขึ้นมันก็สว่างเหมือนเดิมอะนะคือพูด มันไม่รู้ไม่รู้เพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ หลับมากๆก็เวียนหัว
อีก นะทุกอย่างมันมันเปิดเผยได้อยู่แล้วนะทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมได้อยู่แล้วนะจะกล่าวอ้างว่าใครผิดใครถูกโน่นไปกระบวนการยุติธรรมโน่นไปฟ้องร้องนะครับแล้วก็ต่อสู้คดีกันไปนะครับพูดในสภามันก็มันก็เป็นแบบนี้พูดได้

เพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบคนหลายๆคนนะครับหลายๆพรรคด้วยอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องแรกที่ผมอยากชี้แจงก็คือเรื่องบัญชีทรัพย์สินของผม ผมเป็นรัฐมนตรีมา
ปี ผมรู้ว่ากติกากฎหมายเขาว่ายังไงผมแจ้งไปแล้วนะครับ

แต่มันขึ้นอยู่ว่าเขาจะเปิดเผยเมื่อไหร่นะกรุณาดูกฎหมายด้วยแล้วกัน
ไม่เกี่ยวกับผมเลยนะครับทุกเรื่องผมก้าวร่วงไม่ได้

เรื่องกรณีเรียกรับประโยชน์มีคนอ้างอิง
มีจากในโทรทัศน์นะ
คือข้อมูลเหล่านี้เป็นเรียกว่าข้อมูลข้อมูลดิบ
นะเพราะฉะนั้นจะต้องไปหาหลักฐานวัตถุพยานพยานบุคคล

ถ้าอย่างนั้นท่านไปนอกสภานี่ไปฟ้องข้างนอก

เพราะฉะนั้นการเอามาจากสื่อบ้างอะไรบ้างผมคิดว่ามันเป็นข้อมูล

แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าที่ผมพูดจริงๆมันคืออะไรนะครับ

เรื่องการบริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดนะครับ
เรื่องประเด็นเปิดบ่อนการพนันเล่นพนันออนไลน์ นะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านกล่าวหาผม
ผมก็กลับเรียนว่าสิ่งที่กับผมทำในฐานะนายกรรมตรีนั้น
เป็นที่ตรงกันห้ามตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง
กล่าวหาข้างต้น ในฐานะบุคคลธรรมดาผมเองนั้น ไม่นิยมชมชอบในการพนันขันต่อไม่ว่าจะรูปแบบใดนะครับเพราะทราบดีว่าการพนันนั้นเป็นเรื่องที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีในเวลานี้นะ
ต่อหลักศาสนาเป็นที่ต้องห้ามตามกฎหมาย
แล้วก็การตกเป็นธาตุของการพนันนั้นไม่ว่าจะรูปแบบใด
มันจะก่อให้เกิดความเสี่ยงความเสื่อมนะครับ

เสียพนันครั้งเดียวอาจจะไม่เหลืออะไรสักอย่าง
และผมทราบดีว่าการพนันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องกำจัดให้หมดสิ้นไป

กำกับดูแลติดตาม นะครับ
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง

ไม่ให้มีการเล่นการพนันในท้องที่ที่รับผิดชอบ
ไม่ต้องการให้ประชาชนหลงไหลมัวเมาในการพนัน

เจ้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบพื้นที่นั้นจะต้องรับผิดชอบ
โดยเฉพาะยิ่งในห่วงที่มีการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
เพราะการรวมตัวของการเล่นการพนันในบ่อนนั้นก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด
เป็นกลุ่มการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนได้ง่ายนะซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นก็สามารถจับกลุ่มบ่อนการพนันในพื้นที่ได้เป็นจำนวนมาก
นะแล้วได้มีการสอบข้อเท็จจริง มีการสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบตั้งแต่ระดับรองผู้การไปถึงผู้การไปแล้วจำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย
รวมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงด้วยว่าได้รู้เห็นเป็นใจ หรือปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนการพนันในพื้นที่หรือไม่
นะเป็นเป็นในอดีตที่ท่านทำมาท่านก็ใช้ความ
ยายามอย่างยิ่งยวดนะครับท่านก็บอกว่าใช้คนไม่
กี่คนใช้ลูกน้องไม่กี่คนไม่จำเป็นจะต้องไปทำเอง
แต่ผมก็เห็นเหมือนกับท่านก็กำกับทุกอันเหมือนกัน
นั่นแหละนะแล้วนี่ลูกน้องของท่านที่ทำงานด้วยวันนี้
ก็เป็นใหญ่เป็นโตในในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลายคนแล้ว
ผมคิดว่าเขาเขาก็คงใช้วิธีการที่ท่านเคยทำมาเป็น
พี่สอนน้องเข้ามายังไงเขาก็ทำตามนั้นแหละครับนะวันนี้
เขาก็ปรับเทคโนโลยีต่างให้มันดียิ่งขึ้นนะใช้
เทคโนโลยีต่างไม่ว่าจากการพนันออนไลน์อะไรต่างวันนี้
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราก็ต้องหาวิธีการนะครับ ผมไม่
โทษกันไปกันมานะ ผมก็เชื่อมั่นสุจริตนะครับว่าทุก
รัฐบาล นะก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ปัจจุบันนั้นการพนัน การทำความผิดก็สลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
วันนี้ผมได้ให้นโยบายไปว่าไม่ใช่ไปจับเฉพาะ ผมก็สงสัยมันจับได้เฉพาะไอ้คนเล่น
วันนี้จับไอ้คนอยู่เบื้องหลังด้วยในทุนด้วย จับรายที่หนึ่ง นะ
ที่กล่าวชื่อไปเมื่อกี้ก็สอบไปเจออะไรที่สองที่สามที่สี่
ก็เจอเครือข่ายก็เล่นมันทั้งเครือข่ายแล้วครับนะ
เพราะฉะนั้นผมไม่มีผลประโยชน์อะไรผมก็จับเขาได้หมดอะ
เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าผมได้รับผลประโยชน์ก็ไปฟ้องร้องมาว่าถ้ามันจริงไม่จริงไม่จริง
ผมก็สู้ในในข้างนอกนะครับ อันนี้ก็อย่าหมิ่นประมาทกันก็แล้วกัน นะ
ในส่วนตรงนี้นี้ถ้าผมไม่เอาจริงแล้วผมจะตั้งทำไมครับ
กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ซึ่งให้รับผิดชอบภารกิจโดยเฉพาะเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
และทุกอย่างมันพัฒนาไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมยืนยันได้ว่า
รัฐบาลได้เข้มงวดกับการกวาดล้างการพนันทุกรูปแบบ
ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ ไม่มีการปล่อยปะละเลย
อย่างที่มีการกล่าวหา สถิติการจับกลุ่มการกระทำความผิด
พรบการพนันช่วงสามปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
มีการจับกลุ่มอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น คดี
มีผู้ต้องหา เจ็ดหมื่นสี่พัน ถึง เก้าหมื่นแปดพัน คนนะครับ
แล้วอาจจะมากกว่านี้อีกถ้ามันสอบสวนทวนพยานกันไปต่อเชื่อมโยง
ก็จับมาอีกนะครับก็ไปสู้คดีกันไป
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ หลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องง่าย
เราอาจจะกล่าวหาว่าใครกระทำหรือไม่กระทำ
รับประโยชน์ใครเป็นเจ้าของบ่อนรวยจากบ่อนจากที่ที่ผิดกฎหมาย
แต่ทั้งหมดนั้น ในเมื่อเราเป็นนิติรัฐ
เราต้องใช้อำนาจทางกฎหมายนะครับ
จะไปข่มขู่ข่มเหงอะไรอย่างเช่นกล่าวเมื่อสักครู่
มันก็อาจจะไม่เหมาะสมนะกับเจ้าพ่อเจ้าพ่ออะไรก็แล้วแต่
มันบ้านป่ามันวันนี้ไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนแล้ว
ผมคิดว่าทำอะไรต่างก็ต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ให้ได้อย่างปราศจากข้อสงสัย
ถ้าผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้กระทำความผิดจริงก็จะลงโทษได้นะครับ

มีพยานพยานบุคคลพยานหลักฐานนะครับ
ผมคิดว่าที่จับมาหลังเนี่ย มีหลักฐานครบถ้วนนะครับ
ก็ดำเนินการต่อไป มีอยู่หลายคดีนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับตอนนี้ ที่กล่าวท่านกล่าวมาเมื่อสักครู่
ก็มีทั้งในเรื่องของบ่อพนันในพื้นที่จังหวัดระยอง
ชนบุรี จันทบุรีตราด สมุทรปราการ บ่อนลอยฟ้ากรุงเทพ

บ่อนบางบัวทองบ่อนไก่ชนทุ่งเสลี่ยง
การพนันออนไลน์ การจับกุมเสี่ยโป้ ผลการสอบสวนคดี
บ่อนพระรามสาม การรับสวยเอื้อผลประโยชน์บ่อนการพนัน

หลังจากที่ผมประกาศไปแล้วว่าทุกคนต้องร่วมมือ
ทุกคนต้องทำงานช่วยรัฐบาลให้แจ้งหลักฐานแจ้งข้อมูล
เปิดช่องเว็บไซต์เข้ามาถึงนายกโดยตรง
ผมก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็นำสู่การจับกลุ่ม
นะครับ มันไม่ง่ายนักหรอกครับผมคิดว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว
นะอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแต่เราก็ต้องยืนยันเจตนารมณ์ว่า
เราต้องปราบให้ได้ตราบใดที่ยังไม่มีบ่อนถูกกฎหมาย
นะผมก็เห็นว่าท่านก็ศึกษาอยู่นะครับก็เป็นเรื่องของท่าน
วันนี้ได้มีการแต่งตั้ง คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำความผิด
กรณีสถานที่การเล่นการพนันนะที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาด
นะครับก็มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะมีการตั้งคณะกรรมการ
นะซึ่งกำกับดูแลโดยผมและท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ก็จะมีการจับกลุ่มในคดีกับผู้ต้องสงสัยกับบ่อนพนันใน
ที่ภาคตะวันออกแล้วยืนยันทุกภาค นะ
จะถูกตรวจสอบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะผู้กระทำผิดกฎหมาย
ผู้รับประโยชน์และเจ้าที่ของรัฐ แล้วใครที่กล่าวหาว่าผมรับประโยชน์
ผมยืนยันบาทเดียวผมก็ไม่เกี่ยวข้อง เงินชั่วชั่วไม่รับ
รับแต่สิทธิประโยชน์ของผมตามกฎหมายเท่านั้น นะครับ
ทุกท่านที่รู้นะโดยเฉพาะยิ่งบรรดาสสสภาสสผู้ทรงเกียรติเนี่ย
ท่านเป็นฐานะฆาตการการเมืองเหมือนกัน เมื่อท่านรู้ท่านต้องแจ้งความ
ท่านปล่อยปละเลยไม่ได้ท่านมาพูดทีหลังไม่ได้ท่านต้องแจ้งความ นะ
นั่นแหละคือการที่เราจะต้องร่วมมือกันในการแก้ปัญหานี้ให้ทุกเรื่องนะครับ
ต้องร่วมมือกันทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ คำพูดในสื่อ
คำพูดในที่เขากล่าวอ้างมานะตำรวจพูดอะไรพูด
ผมยืนยันว่าผมไม่ได้พูดกับเขา นะเพราะฉะนั้นคนจะพูดอะไรก็ได้ นะ
อันนั้นเพราะฉะนั้นก็ไปไปไปสอบสวนทูลความกันนะฮะ
ข้อที่จริงกันไป นะก็ไปนอกสภาด้วยนะ
เขาจะได้ชี้แจงได้นะครับ เรื่องสุดท้ายตอนช่วงนี้นะครับ
ก่อนที่ผมจะให้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้ชี้แจงเรื่องโฮปเวล
นะและกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงในเรื่องของ เอ่อ
การไปเยี่ยมเยือนต่างประเทศที่ว่าไม่มีใครรับผมเลยอะไรทำนองเนี่ยนะ
หรือในเรื่องของโคเวลมันเป็นมาอย่างไรนะครับ
คือพูดไปพูดมาแล้วมันจะกลายเป็นว่าไม่เข้าใจกันไปซะอีกนะครับ
ผมกลับเรียนอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดนิดเดียวครับ
เมื่อกี้ที่พูดว่าร้อยนายกแก้ไขไม่ได้ท่านตัดตอนไปวักเดียวเอง
แล้วจะเปิดให้ฟังแล้วจะเชื่อถือที่ท่านพูดมาเมื่อกี้หรือไม่
เพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดอะไรต่อไปจากนี้มันน่าเชื่อถือหรือไม่
ฟังนะครับ แต่ท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านเอ่ยปากออกมาว่าทำไม่ได้แค่บ่อนการพนันแค่นี้นะครับ
ถึงกับกล้าพูดออกมาว่านายกร้อยนายกก็ทำไม่ได้
เล่นการพนันเหมือนกัน วันนี้ก็จะมีคนแอบไปเล่นอยู่
ไปหาที่เล่นอะคือคนพวกนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาอาชีพเขาคืออะไร

ก็ยังจับกลุ่มเลยทุกวันเนี่ยรายย่อยเล่นกันไม่กี่คน

มันต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ว่าทำไงคนไทยเนี่ยจะจะลดในเรื่องเหล่านี้

ขอร้องเถอะมันจะได้ช่วยแบ่งเบาไปบ้าง

หรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้ทั้งนั้น
ผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความ
ตั้งใจมีอารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้ แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ผมโทษใครไม่ได้ บิดเบือนไหมครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ หลาย ๆ อย่างที่ถูกบิดเบือน ตัดต่อ นะคำพูดของผมกริยาของผมไม่ใส่ใน
ที่มันดูไม่ดีอะนะ โอเคนะครับ ลืมตาพูดแล้วนะเนี่ย นะทุกอย่างมันค่อยๆเปิดไปเรื่อยวันนี้ก็อยากจะบอกว่ายินดีนะครับได้มาสภาวันดีคิดถึง นะไม่ได้
กลัวอะไรทั้งสิ้นคิดถึง มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราสองฝ่ายจะได้มาร่วมมือกันในการทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนของเรา นะครับ
แม้ว่าท่านจะอภิปรายไม่วางใจใดก็ตาม
ผมก็พร้อมจะชี้แจงในข้อเท็จจริง
ก็อยากฝากกราบเรียนไปยังประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ

แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อท่านต้องตัดสินใจของท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องเชื่ออย่างมีเหตุผลนะครับ

เพราะฉะนั้นก็ลองฟังแล้วกันว่าฝ่ายใดจะมีข้อมูลที่ชัดเจน

อะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรค

ผมคิดว่า รัฐบาลของเรา คอรมอของเรารัฐมนตรีของเรา

รัฐบาลผมเองนั้นเป็นรัฐมนตรี
ท่านต้องเข้าใจว่าการเป็นรัฐมนตรีนั้นเขาทำงานอย่างไร
หลายท่านพูดมาเหมือนท่านก็ไม่รู้ว่าต้องทำงานอย่างไร
ถ้าเราไปเปิดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
นายกรัฐมนตรีมีอำนาจตรงไหนทำอะไรได้บ้าง
ต้องปฏิบัติตามระเบียบอะไรบ้างนะครับ
ทุกอย่างมีข้อกำหนดทั้งหมดแล้วผมพยายาม
ผมไม่เคยทำที่มันออกนอกกรอบตรงนี้
เพราะผมระมัดระวังนะครับอย่างที่สุดในการทำงาน

ผมเป็นผู้แสดงวิสัยทัศน์ และมอบหมาย

ในส่วนของรัฐบาลส่วนกลางส่วนภูมิภาค
ส่วนท้องถิ่นไปดำเนินการนะครับ
แล้วก็ติดตามกลับดูแลเร่งรัด

ตรงไม่ตรงโครงการลงไปไม่ตรงประชาชน
อาจจะมีปัญหาอยู่พร้อมควรเพราะผมเห็นแล้วว่า
ให้เขาทบทวนโครงการเสนอขึ้นมาบางโครงการเสนอขึ้นมาเนี่ย
มันไม่มีพื้นที่ในการทำอะแต่อยากได้ นะ
ผมก็ไม่คงไม่พูดถึงของใครนะ เป็นที่ของวัดบ้างอะไรบ้าง
ก็ให้ไม่ได้ไงโครงการที่ผ่านมาทุกงบประมาณที่ลงมาเนี่ย
สมัยรัฐบาลผมเนี่ยให้ทุกจังหวัดมากขึ้นกว่าเดิม
นะข้อมูลจบทผมเป็นคนนำมาใช้
เห็นได้ว่ารัฐบาลพูดไปตลอดว่าจังหวัดใดที่อยู่ท้ายตาราง
กลางตารางบนตาราง เพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณมันจะต้องสนับ
ให้มันเกิดการจ้างงานเกิดธุรกิจใหม่เกิดต่างเพื่อให้คน
ข้างล่างเนี่ยเขาเข้มแข็ง ท่านจะรังเกียจซึ่งกันและกันไม่ได้
ข้างบนตรงกลางข้างล่าง มันอยู่ในห่วงโซ่ เดียวกัน นะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไม่มีการลงทุนมันไปไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ดูแลญาติดูแลพี่น้องคนไทยทุกคนที่มี
รายได้น้อยและเผอิญเผชิญปัญหาโควิดเข้าไปด้วย
ผมเห็นใจ ผมเข้าใจประชาชนจริงๆนะครับ ผมเป็นผู้บัญชา
ทหารมาก่อนผมรักลูกน้องผมทุกคน วันนี้ผมเป็นนายก
จะไม่รักผมก็ตามผมก็รักท่านเพราะท่านอยู่บนแผ่นดินไทย
ที่รักยิ่งของพวกเราเกิดมาทำอาชีพมา
แล้วตายบนแผ่นดินนี้ นั่นคือคนไทย